ถามต่อไปมองข้ามช็อตไปว่าแถวสองของพรรคอนาคตใหม่ ครับ
แถวสองของพักอนาคตใหม่ที่โฟกัสโดดเด่นมีอยู่สองสามคน
ที่คิดว่าน่าจะมาทำหน้าที่แทนในการเป็นแกนนำพัก
คนที่หนึ่งพิธาลิ้มเจริญรัฐถ้าคุณอุ๋ยจำได้เนี่ย
ตอนที่อภิปรายเรื่องนโยบายรัฐบาลเนี่ยโดดเด่นมากนะ
ปริญญาตรีภาคภาษาอังกฤษคณะบริหารธุรกิจการเงินการธนาคาร
เกียรตินิยมอันดับหนึ่งที่ธรรมศาสตร์
อันนี้ก็ฉายแววมากที่จะมาเป็นแถวสอง
คนที่สองคุณวิโรจน์ ลักษณาอดิศรเป็นสสบัญชีรายชื่ออายุสี่สิบสองปี ครับ
นี่ก็จบปริญญาตรีวิศวะจุฬาปริญญาโทบริหารธุรกิจที่จุฬา
แล้วอีกคนนึงที่ถูกจับตามองเป็นผู้หญิงชื่อสิริกัญญาตันสกุล
เป็นสอสอบัญชีรายชื่อเป็นผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายของพัก

จบปริญญาตรีปริญญาโทเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์
จบปริญญาโทสาขาเศรษฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยตูลุสฝรั่งเศส
ทำงานวิจัยด้านนโยบายมากว่า สิบห้า ปี
เคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการฝ่ายวิจัยและนักวิจัยอาวุโสของมูลนิธิสถาบันอนาคตไทยศึกษา
เป็นประธานกรรมธิการการพัฒนาเศรษฐกิจของสภาผู้แทนอยู่ตอนนี้นี่คือ
นี่คือแถวสองของอนาคตใหม่ที่ยังเป็นสอสออยู่
แล้วก็มีความคาดหวังว่า สองสาม คนนี้จะขึ้นมาเป็นแกนนำของ ของพรรคใหม่ ที่จะไปอยู่กัน อืม
ก็มีเวลาหกสิบวัน มีเวลาหกสิบวัน

ถ้าหาไม่ทันก็ถือว่าก็พ้นสภาพการเป็นสอสอไปโดยปริยาย ครับ
นี่นะฮะนี่คือ รายชื่อของคณะกรรมการบริหารพรรค ของพรรคอนาคตใหม่นะครับ
ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสอสอหรือว่าไม่ได้เป็นสอสอที่เป็นกรรมการบริหารพัก
ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองสิบปี นะครับ